เอาละครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องของคนดวงเฮงกันบ้าง

อันนี้เป็นสลากกาชาติ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่หนุ่มของโรงพยาบาลอ่างทองสุดเฮงฮะ
ซื้อสลากกาชาติแค่สี่ใบแต่รับรางวัลไปเหนาะๆเลยนะครับ
โอ้โหได้ยินฟังเพลงแบบนี้แล้วต้องเหมือนว่าเพลงกำลังขึ้นแล้ว
ผู้ได้รับรางวัลได้แก่

คุณสมพงศ์เฉลยไตรนะฮะอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
เจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลอ่างทองครับ

เพราะว่าได้รถเก๋งสีขาวคันงาม
ผูกริบบิ้นเป็นของรางวัลนี่
รางวัลที่หนึ่งนะครับโอ้โห

โดยที่มีคุณวีรวุฒิปุตระเสรณี

แล้วก็คุณทักษณิพรปุตระเสนี

เปิดเผยว่าซื้อสลากต่อจากน้อง

น้องคงเจ็บใจพี่คะ น้องน้องลาออกไปแล้วตอนนี้ น้องเจ็บใจ
ซื้อต่อจากน้องมาสี่ใบเพื่อเป็นการร่วมทำบุญ
โดยไม่คาดหวังถึงการถูกรางวัลก็อยากทำบุญนะนะคุณนะ
ลากกาชาติส่วนใหญ่ เงินส่วนใหญ่ก็เอาไปเข้าการทำงานของกาชาดเขานะครับ

และพอทราบข่าวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นรถเก๋งก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากๆเลยนะครับ

ส่วนท่านอื่นก็มีรางวัลอื่นด้วยจักรยานยนต์
ผู้โชคดีเขาก็พากันมารับขี่กลับบ้านไปพร้อมๆกันด้วยหน้าชื่นตาบานแบบนี้แหละครับ
ดีใจด้วยกับทุกคนนะฮะนี่แหละผลของการทำบุญ